กรณีที่ผู้หญิงอายุประมาณสัก สี่สิบ ปี
ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วปรากฏว่าไปประสบเหตุ
คือถูกสายส่งสัญญาณบาดคอเกือบขาด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาที่จังหวัดขอนแก่น

ก็ไม่ได้ประวิงเวลาไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็วันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านที่จะถึงเนี่ยนะคะ
ทางบริษัทเจ้าของสายสัญญาณอินเตอร์เน็ต
ก็จะเดินทางเข้ามาพบมาพูดเรื่องของคดี

พันธุ์ตำรวจเอกจำลองสุวรรคผู้กำกับการสพเมืองขอนแก่น
ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าการสืบสวนคดีที่
นางสาวมณีเนธเจริญเหงาอายุสี่สิบปี
คนนี้แหละค่ะที่ไปประสบเหตุสายส่งสัญญาณอินเตอร์เน็ต
ปาดคอเสียชีวิตขณะที่เธอกำลังขับขี่รถอยู่บนถนนเหล่านาดี
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นขณะนี้ภูมิกับบอกว่า
คดีก็มีความคืบหน้าไปมากแล้วนะคะโดยศูนย์พิสูจน์หลักฐานสี่จังหวัดขอนแก่น
ก็ได้ตรวจพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีซึ่งบริษัทเจ้าของสายส่งสัญญาณอินเตอร์เน็ต
แจ้งมาว่าจะมีการส่งตัวแทนบริษัทเข้าพบพนักงานสอบสวน
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่สามพฤษภาคมที่จะถึงนี้
พร้อมกับตัวแทนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
หรือว่ากฟผในฐานะผู้ให้บริษัทเอกชนเช่าเดินสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ
ผู้กำกับสภเมืองขอนแก่นยังยืนยันด้วยนะคะว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นพนักงานสอบสวนไม่ได้ประวิงเวลา
นิ่งนอนใจในการทำคดีตามที่มีกระแสข่าว
เพราะที่ผ่านมาได้มีการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ไปแล้ว
หลายต่อหลายปากด้วยกันแล้วก็พยายามที่จะขยายผลซึ่งเป็นภาพนี้แหละ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน
เพื่อสืบสวนหาตัวผู้ที่คาดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่ทำให้สายส่งสัญญาณอินเตอร์เน็ตร่วงลนมา
จนทำให้เกิดเหตุเศร้านี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวคนขับรถบรรทุกสิบล้อ

เรียกคนขับล้อ

ตอนนี้คือมีกระแสออกมาในเรื่องของว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเราได้มีการประวิงเวลาไหม ไม่ครับไม่ครับ

นะครับเนื่องจากว่าการรวบรวมพยานหลักฐาน

ต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอในระดับหนึ่งครับ
อีกอย่างเราต้องรอ ผลการตรวจ จากนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
คือโดยศูนย์โดยกองกำกับการศูนย์พิสูจน์หลักฐานตำรวจ ขอนแก่นเนี่ยครับ

เราก็รวบรวมพยานหลักฐานว่าใครกระทำความผิดประมาทหรือไม่นะครับ

ว่าไปตามพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลและพยานวัตถุครับ
ส่วนเรื่องของการชดเชยค่าเสียหายทางแพ่งให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วก็บริษัทเจ้าของสายอินเตอร์เน็ต
ก็อาจจะต้องร่วมรับผิดชอบด้วยกัน
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการรอการชี้แจงจากผู้ที่เกี่ยวข้องก่อนนะ